เมื่อวานนี้นะคะที่อำเภอเมืองนครนายกมีกรณียิงปืนขึ้นฟ้าในขบวนแห่ขันหมากงานแต่งงานนะคะ
แล้วก็ลูกปืนไปโดนเด็กสามคน
เด็กเนี่ยสิบขวบห้าขวบสามขวบต้องบาดเจ็บโดนลูกหลงจากการยิงปืนขึ้นฟ้านะคะ
ตอนนี้คุณหมอบอกว่าก็ยังต้องดูอาการกลัวแผลของเด็กจะติดเชื้อ
แล้วก็วันนี้เนี่ยมีคนไปมอบตัวแล้วด้วยเนี่ยค่ะเด็กที่ถูกลูกหลงก็ยังเนี่ยดูนะคะ
ยังร้องไห้กันระงมที่โรงพยาบาลนครนายกค่ะ
ในแพทย์วัชรินจันเสมผู้มนุยการโรงพยาบาลก็ดูบาดแผล
แล้วก็ให้น้องทั้งสามคนรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเพราะว่ากลัวแผลจะติดเชื้อ
ต้องดูอาการแบบใกล้ชิดนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะที่ตำบลดอนยออำเภอเมืองนครนายก
ฝั่งตรงกันข้ามก็เป็นลานกว้างสำหรับจัดงานเลี้ยง

เป็นบ้านของเด็กผู้หญิงทั้งสามคน
คือเด็กเขานั่งกินมะละกออยู่หน้าบ้านนะคุณภาคภูมิ
แล้วแม่ของเด็กก็เล่าให้ฟังว่าพอขบวนแห่ขันหมากมา

มีคนยิงปืนขึ้นฟ้าติดต่อกันหลายนัดเลย

เด็กก็วิ่งร้องไห้เข้ามาในบ้าน

ฟังเสียงคุณแม่กมลรัฐม่วงกลิ้งเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
เขาแห่ขันหมากกันนะคะที่หน้าบ้าน

แล้วเขายิงปืนหนูก็ไม่ได้รู้ว่าเขายิงปืนอะไร

เขาก็เออเรียกแล้วเขาก็มากัน

ลูกพามาโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ แล้วลูกเราบาดเจ็บตรงไหนบ้างครับ
มีคนเล็กที่ตูดที่สะโพกค่ะ

แล้วคนกลางก็ที่ตรงนี้ค่ะ
ด้านพันเอกสุรินปริยานุภาพ

ตำรวจสพเมืองนครนายกเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนี้ค่ะ
คือตำรวจบอกว่ายังบอกคนก่อเหตุไม่ได้ว่าชื่ออะไรยังไง
กลัวจะเสียรูปคดีแต่ตั้งข้อหาเอาไว้แล้วสามข้อหา
คือนำพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ใช้อาวุธปืนในที่สาธารณะและก่อเหตุยิงปืน
ด้วยความประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
เนี่ยค่ะพันเอกสุรินก็ไปเยี่ยมเด็กผู้หญิงทั้งสามคนนะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งให้ตำรวจดำเนินคดีแบบตรงไปตรงมา
ของเด็กก็กลัวว่าทางญาติของฝ่ายจัดงานแต่งงานเนี่ย
เขามีผู้นำท้องถิ่นเป็นเครือญาติอะไรแบบนี้ค่ะ
ทางกอรมนบอกว่าไม่ต้องกังวลนะ

ว่าจะเป็นใครก็ตามก็ต้องได้รับการลงโทษแล้วค่ะ
ไม่ต้องกังวลในเรื่องของ ข่าวที่ได้มา
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะฮะที่ทำความผิด
อย่างเคสนี้เนี่ยถือว่า ทำความเดือดร้อนให้กับสังคมนะฮะ
ก็คือว่าเป็นขบวนแห่ขันหมากแล้วก็ใช้อาวุธปืนยิง

ซึ่งเคสแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว เนี่ย
เด็กผู้หญิงทั้งสามคนสิบขวบคนนึงห้าขวบคนนึงสามขวบคนนึงนะคะ
น้องสิบขวบเนี่ยโดนไปที่หัวเข่าขวา
น้องห้าขวบเนี่ยที่สะโพกซ้าย
คนเล็กสามขวบเนี่ยโดนไปที่หลังต้นขาขวาแล้วก็ที่ก้น

นายนาราวุฒิภูมีอายุสี่สิบหกปี
ชาวตำบลบางลูกเสืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก

มอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนครนายกค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทปรีชาปรึกษารองผู้กำกับการสอบสวน
สพนครนายกเนี่ยค่ะก็บอกว่าแจ้งข้อกล่าวหา

ยิงปืนในที่สาธารณะกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะ
ความจริงอายุก็ไม่น้อยแล้วนะฮะ
ข้อมูลข่าวสารต่างก็น่าจะทราบดีเรื่องเหล่านี้นะครับ
มีคนถูกลุกหลงเยอะแยะก็ยังไปทำกันอีกนะครับ